มีคนร้ายขับรถกระบะตามประกบรถทัวร์
หาดใหญ่กรุงเทพมหานคร
จากนั้นก็ยิงเข้าไปในรถทัวร์
ไปถูกผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็คือกระดูกที่ขาแตกเลยนะคะ

คนขับรถทัวร์เนี่ยขับตามมาแล้วแถมเปิดไฟใส่เปิดไฟสูงใส่และบีบแตร่ไล่ด้วย
ไม่ได้นะคะตอนแรกก็ทะเลาะกันก่อนขับปาดหน้าแซงกันไปแซงกันมา
สุดท้ายสรุประงับอารมณ์ไม่ได้เอาปืนที่อยู่ในรถเนี่ย
แต่ความซวยมันไปตกที่ผู้โดยสารไงฮะไม่รู้อีโนเอเนก
กลับกลายต้องมารับเคราะห์แบบนี้คุณผู้ชมนี่คือชมหน้าค่าตาคนที่ก่อเหตุนะ
ค่ะซึ่งตำรวจภูทรท่าแซะเขาควบคุมตัวผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะ
ชื่อจริงคือนายวงศักดิ์อำพันธองอายุยี่สิบแปดปี
มาที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานสาขากลางชุมพรค่ะมาตรวจเก็บหลักฐาน ดี เอ็น เอ
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจเองเลยนะคะ
มอบตัวกับพนักงานสอบสวนพร้อมอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนพกสั้นเก้ามม คือปืนกระบอกเนี้ย
เขาไปก่อเหตุยิงใส่รถทัวร์สองชั้นกรุงเทพหาดใหญ่ด่านนอก
เหตุการณ์ได้เกิดขึ้น สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ
กระสุนที่เขายิงเข้าไปที่รถเนี่ยไปถูกขาของผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ในช่องปาก
ลายนิ้วมือของผู้ต้องหาและตรวจหลักฐานอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
สรุปแล้วปืนนี้มีทะเบียนนะคะ
ชื่อผู้ครอบครองคือ เป็นตำรวจยศจ่าสิบตรี
ซึ่งเป็นชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนั่นแหละ
ตำรวจนายนี้เป็นน้าชายของผู้ต้องหาค่ะ
ซึ่งนายวงศักดิ์ผู้ต้องหาเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุยืมรถกระบะของน้าชายที่เป็นตำรวจเนี่ยนะคะ
ยศจ่าสิบตำรวจเนี่ย ไปหาเพื่อนบอกว่าน้าขอยืมรถหน่อยจะขับไปหาเพื่อนที่ชุมพร
ขากลับขับรถมาถึงพื้นที่อำเภอท่าแซะขับอยู่เลนขวาสุด
จู่รถทัวร์คู่กรณีที่เขาไปยิงใส่เนี่ยนะคะ
ขับตามหลังมากระพริบไฟสูงใส่บีบแตร่ไล่
เขาก็เลยเอาล่ะเปลี่ยนไปอยู่เลนซ้ายเพราะโดนไล่แบบนี้
แต่ว่าเขาบอกว่าก่อนที่จะไปอยู่เลนซ้ายเนี่ยมันมีรถกระบะ
ซึ่งอยู่ด้านซ้ายเนี่ยหลายคันเขาบอกกว่าจะแซงรถทั้งหมด
แล้วไปอยู่ซ้ายไปหลบที่รถทัวร์ได้ใช้เวลานาน
ซึ่งในช่วงนั้นถูกกระพริบไฟสูงใส่บีบแตร่ใส่อยู่พักหนึ่งนะคะ
เขาก็เลยเกิดความไม่พอใจทีนี้พอขับไปอยู่เลนซ้ายแล้ว
คนขับรถทัวร์แซงขึ้นไปประกบเขาแล้วคนที่นั่งข้างคนขับรถทัวร์เนี่ย
เปิดกระจกตะโกนด่าแล้วก็ปาดหน้ามาเลนซ้ายตัวเองด้วย
จังหวะนั้นโมโหมากค่ะตะโกนให้หยุดรถลงมาเคลียร์กันหน่อยพี่
จากนั้นไม่ลงมาแต่เป็นการขับปาดกันไปปาดกันมา
ที่เขาจะตัดสินใจใช้อาวุธปืนของน้าซึ่งอยู่ภายในรถ
เขาบอกยิงขึ้นฟ้านะผู้ก่อเหตุบอกว่ายิงขึ้นฟ้า
หวังจะข่มขู่เท่านั้นค่ะ

ถึงโมโหถึงขนาดที่ว่าต้องใช้ปืน ก็คือเอาปืนกวักเรียกครับไม่ได้ยิงครับเลยคือจะคุยว่าทำไมขับรถแบบนี้ไม่ จะถามว่ายังไงประมาณนี้
พอยิงไปแล้วนี่พอไปโดนผู้โดยสารไม่รู้ไม่คือจะยิงยิงขึ้นฟ้าก็ไม่รู้
ถึงตอนนี้พอโดนอย่างนี้
เราอยากจะ บอกกับผู้เสียหายยังไง มาดูข่าวตอนเช้ารู้ว่า ยิงโดนรถนัดหนึ่งคือตั้งใจยิงออก ยิงออกทั้งหมดแต่ว่าจังหวะรถทัวร์มัน วิ่งแซงไปข้างหน้า เราเรา
เราอยากจะบอกสังคมยังไงตอนนี้

แจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พร้อมเครื่องกระสุนปืนไปในที่ทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและควบคุมตัว
ไปขออำนาจศาลจังหวัดชุมพรฝากขังต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นด้านของผู้ที่ก่อเหตุ
เขาให้การกับตำรวจนะคะทีนี้มาดูฝั่งคนขับรถทัวร์กันหน่อย
คนขับรถทัวร์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า กันยายน

หลังจากรับผู้โดยสารจากอำเภอหาดใหญ่
ชรเกษม มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
พอถึงที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
คือตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวเลยนะแต่เขามองด้านหน้าเนี่ย
เห็นรถกระบะติดกรงเหล็กสองคัน
ขับปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาและพยายามเบียดรถทัวร์
เป็นรถทัวร์ของตัวเองเนี่ยซึ่งขับอยู่เลนขวา
สรุปแล้วเบื้องต้นเขาบอกว่าคนขับรถทัวร์เขาไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เลยนะ
พอมาถึงสามแยกบ้านอ่างทองจุดเกิดเหตุตรงนี้มันเป็นถนนสองเลนค่ะ
หมายเลขทะเบียนชุมพรที่ขับตามมาเนี่ยเร่งเครื่องแซงขึ้นไปจากด้านซ้าย
แล้วคนขับก็ชักอาวุธปืนออกมายิงขึ้นฟ้า สามถึงสี่ นัด
ก่อนที่จะชะลอรถตีขนาดข้างรถทัวร์แล้วยิงเข้ามาที่ประตูด้านหน้ารถทัวร์หนึ่งนัด
พอยิงนัดสุดท้ายเสร็จแล้วรีบขับรถหลบหนีไป
ซึ่งกระสุนที่เขายิงเข้ามาในรถเนี่ยนะคะไปถูกนายอากรพันคงอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นชาวพัทธลุงเป็นผู้โดยสารโดนที่ต้นขาซ้ายไปหนึ่งนัด
กระสุนฝังในกระดูกแตกด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยขณะเกิดเหตุผู้บาดเจ็บก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

ต่อมาชุดสืบสวนสพท่าแซะติดตามยึดรถกระบะคันดังกล่าวได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะเข้ามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนในที่สุดนะคะ
ซึ่งทั้งรถแล้วก็ปืนเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ
คือไม่ใช่ของเขายืนยันว่าเป็นของน้าชาย
ซึ่งเป็นตำรวจหรือเขายืม
บอกว่าจะไปหาเพื่อนก่อนที่จะมาก่อเหตุค่ะ